คนในวงการบันเทิงหลายคนเหลือเกิน
จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
จะขอก็รีบขอคุณผู้ชมค่ะมีไหมคะ
สาวคนไหนที่กำลังรอหวานใจขอแต่งงานอยู่
สกรูปนี้ดูไว้หนุ่มอย่าปล่อยให้ว่าที่เจ้าสาวเขารอนานนะ

แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
น้องนับวันตั้งตารอ

บอกไว้เลยนะคะว่าอย่าปล่อยให้สาวของคุณรอนานเกินไป
ว่าที่เจ้าสาวก็ดูพร้อม

อย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่

จะยังแบ่งรับแบ่งสู้ว่าขอทำงานกันก่อน
แต่ระดับความพร้อมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
เวลาออกงานคู่กับพี่เต๋อทีไรสาดโมเมนต์สุดฟินแบบฟิลแฟน
ให้สื่อมวลชนได้เกลียวกาวกันตลอด
คงจะสาแก่ใจ เอฟ ซี ลุงกะลิงน่าดูเลยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งคู่ที่ลุ้นกันแบบลุ้นเวอร์ชินลิลลี่รักเนี้ยเก้าปีแล้วนะคะ
แหมเห็นภาพฉลองครบรอบล่าสุดไอ้เราก็เตรียมเฮแล้วว่าแต่งแน่แต่งชัวร์
แต่ก็สดแทวเพราะเขาแค่ถ่ายคอนเทนต์หวานกันจ้า
เอาดีคู่นี้ฝ่ายหญิงเขาพร้อมเต็มร้อยเรือนหอก็รออยู่แล้ว
เหลือแค่ฝ่ายชายนี่แหละมาพร้อมแหวนเพชรงาม
แต่ก็ไม่รู้ว่านุ่มชินเขาจะรอเลิกยามทำเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่นะคะ
เพราะรายนี้เขาเคยโปรยเอาไว้ว่าถ้าจะขอแต่งมันต้องไม่ธรรมดา
อันนะอย่าปล่อยให้ลิลลี่รอนานนะคะสุดหล่อ
ปิดท้ายกันที่คู่รักเสียงดีคู่นี้แกงส้มดาวรักต่างวัยแต่ใจไม่ต่างกัน
อีกหนึ่งคู่รักมาราทอนที่ใกล้จะลงล็อกเข้าสู่ประตูวิวามากที่สุด
ฝ่ายสาวดาวพร้อมแบบพร้อมขั้นสุดส่วนฝ่ายชายก็โปรยกลางวงสื่อมาแล้วว่า
เรื่องเนี้ยไม่ต้องรอนานจนต้องถูกรางวัลที่หนึ่งก็แต่งได้อุ้ยคู่นี้ดูแววมีลุ้นมากสุดละค่ะแต่
ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเฝ้าจับตากันอย่างใกล้ชิดถึงจะชื่อแกงส้ม
แต่เรื่องนี้หนุ่มคนนี้คงไม่แกล้งหรอกใช่ไหมล่ะคะ